หลังจากที่ลุงพลตกเป็นผู้ต้องสงสัยในการตายของน้องชมพู่นะคะ
เราเล่าไปสามตอนแล้ว วันนี้คือตอนที่สี่นะคะ
หลังจากที่กระแสมันเริ่มตีกลับกลายเป็นว่าทุกคนในครอบครัวที่เกี่ยวข้องกับน้องชมพู่เนี่ยตกเป็นผู้ต้องสงสัยหมดเลย
คนที่โดนพุ่งเป้าเพ่งเล็งมากที่สุดก็คือลุงพลอย่างที่บอก
หมอปลาคือหนึ่งในคนที่เคย ยืนเคียงข้างลุงพลบอกไม่ผิด ค่ะ
ยังไงลุงพลก็ไม่ผิดเชื่อมั่นในตัวลุงพลร้อยเปอร์เซ็น
แม้วันนี้จะแตกหักกันไปแล้วแต่จริงไม่ใช่มีแค่หมอปลาคนเดียวนะคะ
คนอื่นอีกเยอะเลยคุณอุ๊บวิริยะก็เหมือนกันแต่นั่นก็ตีกันไปแล้ว
มีทนายตั้มหนุนลุงพลจนดังเป็นพลุแตกจนเกือบจะเป็นดาราอยู่แล้ว
แล้วแต่ละคนก็ค่อยถอยห่างค่อยถอนตัวไป
วันนี้เปิดแฟ้มคดีดังตอนที่สี่พุ่งเป้าลุงพลฟีเวอร์ค่ะ
ผมก็บอกประกาศตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมไปว่า
ปรากฏการณ์ลุงพลฟีเวอร์เป็นเรื่องที่คาดไม่ถึง
จากผู้ต้องสงสัยในคดีน้องชมพู่
เปลี่ยนเป็นเน็ตไอดอลที่ติดเทรนด์อันดับหนึ่ง
จุดเริ่มต้นมาจากความสงสารและตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ทำให้มีกองเชียร์ลุงพลออกตัวยืนหยัดเคียงข้างมากมาย
หมอปลามือปราบสัมภเวษีคือหนึ่งในนั้น

เพราะมั่นใจในตัวลุงพลล้านเปอร์เซ็นต์ว่าไม่ใช่ฆาตกร
อีกทั้งหมอปลายังเห็นใจในความเป็นอยู่
หลังลุงพลที่ถูกชาวบ้านหวาดกลัวจนไม่กล้าจ้างงาน
ทำให้ครอบครัวลำบากหมอปลาถึงขนาดลงพื้นที่ไปเยี่ยมลุงพล
ไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับและควักเงินช่วยเหลือลุงพล หนึ่งหมื่น บาท
จากนั้นไม่นานก็มีคนควักเงินปลูกบ้านให้กว่าสามแสนบาท
จากเดิมบ้านเป็นไม้ไผ่ล้อมหลังคาสังกษีห้องน้ำไม่มีประตู
กลายเป็นบ้านหรูสุดในหมู่บ้านติดตั้งกล้องวงจรปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แถมยังมีทนายตั้มออกตัวเป็นแม่ทัพขอสู้เคียงข้างทำคดีกับลุงพล
พร้อมพามอบตัวตามหมายจับคดีฆาตกรรมปริศนาน้องชมพู่ถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
หลังรอคอยมานาน สอง เดือน วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้า
เมื่อเจ้าหน้าที่แถลงว่าน้องชมพู่เสียชีวิตเพราะขาดอาหารและน้ำ
ไม่มีการทำร้ายใดจึงตัดประเด็นฆาตกรรมออกไป
ทำให้ลุงพลรอดพ้นจากข้อสงสัยและได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
จากนั้นความช่วยเหลือต่างก็หลั่งไหลมาหาลุงพลมากกว่าเดิม
ความดังของลุงพลไม่หยุดแค่นั้นเมื่อจินตราภูลาภศิลปินคนดัง
จับลุงพลมาร้องเพลงเต่างอยขณะที่อุบวิริยะพงษ์อาจหาร
นักปั้นดาราชื่อดังก็ชวนลุงพลมาเล่นมิวสิกวิดีโอ
โดยลุงพลได้รับค่าตัวสูงถึงหนึ่งแสนบาท
ไม่นับรวมลุงพลไปเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาอีกนับสิบงาน
กระทั่งลุงพลเปิดช่อง ยูทูบ ของตัวเองแต่ละคลิปมียอดวิวหลักล้าน
แม้กระทั่งลุงพลนั่งกินข้าวไข่ดาวยังมียอดวิวถึงเก้าแสน
ลุงพลยังได้ส่วนแบ่งจากยูทูบเบอร์ที่เข้ามาตั้งรกรากเป็นหมู่บ้านยูทูบเบอร์
คอยไลฟ์สดติดตามชีวิตลุงพลอีกด้วย
ยังไม่รวมเงินและข้าวของเครื่องใช้ที่แฟนคลับส่งมาให้เรื่อย
จากชาวบ้านธรรมดากลายเป็นคนมีฐานะ
มีรายได้เข้ากระเป๋าภายใน ห้า เดือนไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านบาท
จากยุคเฟื่องฟูมาสู่ยุคเสื่อมถอย
หลังจากนั้นไม่กี่เดือนมีคลิปเสียงหลุดว่า

ความสัมพันธ์ระหว่างลุงพลกับหมอปลาเริ่มสั่นคลอน
สุดท้ายถึงกับประกาศตัดขาดกันแล้วหมอปลาก็เปิดไพ่แฉว่า
ลุงพลมีพิรุษอาจเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่
เช่นเดียวกับอุ๊บวิริยะก็พลอยตีตัวออกห่าง
เพราะมองว่าลุงพลมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป

ประกาศถอนตัวไม่ขอทำคดีให้ลุงพลอีกต่อไป
จากกระแสฟีเวอร์กลายไปโดนพุ่งเป้า
มาถึงความตายของน้องชมพู่อีกครั้งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้